มาดูมาดูเรื่องชาวบ้านในเซกาจังหวัดบึงกาล
ตอนนี้เขาหวาดภาวะกันนะหลังจากที่มีช้างป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวบุกไปเข้าทำลายบ้านเรือนประชาชน
ครัวเขาบอกพังเลยเขาเข้าไปทำไมเหมือนเดิมค่ะ
ไปหากินแล้วก็อยากจะวอนช่วยเหลือหน่อยสำหรับภาครัฐนะคะ
แก้ไขปัญหาเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นระหว่างคนกับสัตว์
เพราะว่าคนเข้าไปแย่งที่ซึ่งมันเคยเป็นอาหารของสัตว์
และเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามายุ่งเข้ามาวุ่นวายกับบ้านของประชาชนเนี่ยนะคะ
นี่สภาพบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านถ้ำพระหมู่ที่เก้า
ตำบลโศกกามอำเภอเซกาบึงกาลค่ะได้รับความเสียหาย
เพราะว่าช้างป่าจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวลงมาหากินในพื้นที่
ใช้คำนี้ถูกเลยนะราบเป็นหน้ากลอง

เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบบ้านของนายสายันเดชสิมมา
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะที่ห้องครัวผนังปูนพังเลยค่ะ
ถูกช้างป่าพังเข้ามาและหลังจากนั้นเขาก็มารื้อค้นหาของกิน
เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรทัศน์ตู้เย็นพัดลมตู้เสื้อผ้า
ได้รับความเสียหายเหมือนกันเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
แม้กระทั่งกระปุกปลาร้าแตกกระจายเต็มพื้นห้องครัวเลย

เขาอาจจะไปชนเฉยเขาไม่รู้วิธีตำส้มตำนะคะ
เอานายสายันเล่าว่าเจ้าของบ้านเล่าว่าวันเสาร์ช่วงห้าทุ่ม
ได้ยินเสียงคล้ายถ้วยชามแตกวิ่งออกมาดู
เห็นช้างป่าค่ะพังผนังเข้ามาในบ้านแล้ว
ตัวเองตกใจพยายามไล่ช้างออกไปแต่ก็ไม่สำเร็จ
เข้าไปหลบอยู่ในห้องนอนเฉยแล้วก็โทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้เข้ามาช่วยเบื้องต้นคาดว่ามูลค่าความเสียหาย

ส่วนบ้านอีกหลังเป็นบ้านของนายวิรันแก้วดวงดี
อายุห้าสิบสี่ปีช้างป่าเขาใช้งวงดึงสังกษี
ดึงหลังคาออกไปสิบแผ่นค่าเสียหายประมาณหนึ่งพันบาท
ด้านนางหนูเรียนติสะจันนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านยอม
รับว่าช่วงนี้ชาวบ้านนอนกันไม่ค่อยหลับเลย
ทุกคืนเลยเพราะรู้ว่าช้างป่าจะบุกพังบ้านเมื่อไหร่

อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอันนี้มันเป็นความเสียหายเกี่ยวกับทรัพย์สิน
ถ้าวันหนึ่งล่ะเขามาสร้างความเสียหายให้กับชีวิตล่ะ
นั่นสิ เออเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคุณผู้ชมฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะดูแลด้วยนะคะ เราจะทำยังไง